คุณผู้ชมครับมาถึงอีกงานบุญงานใหญ่
งานอุปสมบทของใครรู้ไหมคุณงานใหญ่ยักษ์มาก

แต่ว่าสอนรามเนี่ยเขาอุปสมบทปรากฏว่าแฟนคลับเนี่ยนะครับ
ก็รวบรวมเงินเพื่อมาร่วมทำบุญในการโปรยทานเป็นล้าน
โอ้โห แล้วโปรยกันกี่ชั่วโมง
โรยกันก็เป็นล้านบาทนะฮะ
ไปดูกันดีกว่างานบุญงานใหญ่งานนี้ครับ
ญาติพี่น้องได้มีการทำพิธีขวัญนาคสอนรามน้ำเพชร

โดยใช้หมอทำขวัญทั้งคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันทร์
พ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนะครับ

และคุณอายิปซีศรีสาคร
แค่ฟังชื่อมาหมอขวัญนาคนี่ก็

แล้วก็ญาติพี่น้องและแฟนคลับ
เชื่อไหมว่าแฟนคลับต้องเยอะมาก

มากจริงสำหรับงานใหญ่งานนี้นะครับ
ก็มาร่วมกันในการทำขวัญนาคก่อนจะมีงานฉลองนาค
แล้วก็บวชในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับ
โดยนายกรเอกมีสมบัติดีรองภูมิในการโรงเรียนเทศบาลวัดเขียน
ในฐานะที่ปรึกษาพ่อแม่ของคุณสอนรามเนี่ยนะครับ
ยืนยันว่าได้หาบรือกับเจ้าอาวาส

พอหรือเปล่า นะฮะ

ซึ่งก็ยืนยันว่ามีเงินที่แม่ยกแล้วก็พ่อแม่รวมแล้วถึงล้านบาท
แต่จะแบ่งการแจกทานเพียงหนึ่งส่วน

ส่วนอีกสองส่วนจะถวายให้กับทางวัดท่ากาบร้อง
แล้วก็ถวายพระจำนวน แปดสิบเก้า รูปนะครับ
ก่อนหน้านี้พระเอกลิเกชื่อดังได้ขึ้นเวทีวัดท่ากาบร้องตำบลบ้านป้อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ร้องเพลงลาบวชแทนคุณพ่อแม่
พร้อมยืนยันแม่ยก รวมเงินนับล้านบาทโปรยทานนะครับ

บาทและ หนึ่งร้อย บาททำเป็นพวงมาลัยคล้องคอให้สอนรามนะครับ
อันนี้คือภาพก่อนที่จะบวชนะ ใช่ครับ

จากแฟนคลับที่จะพับเหรียญพับเหรียญมาให้โปรยทานนะครับ
เพราะว่าหลายคนก็จะส่งมา
ส่งมาจากหลายๆที่ส่งไปรษณีย์มาบ้าง

ก็จะทำมาให้เยอะแยะเลย
ก็รวมๆแล้วก็น่าจะร่วมร่วมล้านครับ
ก็จะบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าการโปรยทานนี่คือ
เป็นเหมือนทานน้ำใจจากแฟนคลับนะครับ

บางคนให้เยอะบางคนให้น้อย
แต่พอมารวมกันเนี่ยมันก็จะได้จำนวนที่มากครับ
เราก็อาจจะก็ยินดีรับตรงนี้ไว้
เพราะว่าตรงนี้ถือว่าทุกคนอยากจะร่วมบุญกันนะครับ
ตอนนี้ต้องเรียกว่าพระสอนรามแล้วนะครับ
ซึ่งพระสอนรามก่อนหน้านี้ก็เปิดเผยว่า

แต่ว่าเคลียร์คิวได้แค่ ยี่สิบสอง วันเท่านั้น

เพราะงานของสอนรามน้ำเพชรคุณถูกจองเต็มไปถึงปี สองพันห้า

ใช่ค่ะดิฉันอาจจะนำหน้าไปสักนิดนึงนะคะ

พูดถึงเรื่องของพระสอนรามกันต่อนะครับ
ส่วนสาเหตุที่พระสอนรามท่านบวชที่วัดท่ากาบร้อง

เนื่องจากบีดาคือคุณพ่อมนรักอเนกลาบ
แล้วก็ต้องการที่จะบวชทดแทนคุณพ่อแม่
ที่สำคัญศรัทธาในพระพิพัฒนศาสนกิจวิธาน
รองเจ้าคณะอำเภอพระนครสิทธิยา

ซึ่งเป็นพระที่ท่านส่งเสริมเรื่องของลิเกไทยนะครับ
โดยเจ้าอาวาสวัดท่ากาบร้องได้จองคิวว่าจ้างคณะของสอนรามปีละหลายครั้ง
ในช่วงเทศกาลต่างเป็นเวลายาวไปอีกสิบปีล่วงหน้า